มีทั้งคู่นะครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าข้างหลังวอลมีคำว่าดับสย โอ้โห

หนึ่งบาดเจ็บเก้า คุณผู้ชมครับนี่เขา โอ้โห
กำลังไลฟ์อยู่กำลังถ่ายทอดสดอยู่กำลังรำกันเลยรำกันเลย
ขบวนแห่ กฐินปรากฏว่านี่ ฮะติด โอ้ย โอ้โหเนี่ยครับโอ้ยนี่ติดอยู่ ที่ล้อ รถเลยเหรอ
คนก็เข้าไปช่วยกันนะครับนี่คือรถสิบล้อ
รถสิบล้อจะเอามาดัดมาแปลงเป็นรถแห่ดอม นะครับ ครับ
มันไหลเหรอ มันลงเนินเหรอ อ๋อถ้าอย่างนั้น
แสดงว่ามันจะไปชนคนที่อยู่ข้างหน้า ใช่ไหม ใช่ ใช่ครับ
เบรกไม่อยู่แล้วเหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับ
ในหมู่บ้านซำทองตะบนตาดคา อำเภอหนองหินนะครับ
จังหวัดเลย หลังเกิดเหตุตำรวจสภหนองหิน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
คือนางบุญทองสอนเวียงเธออายุห้าสิบสองปี
ถูกรถบรรทุกสิบล้อคันนี้ที่ดัดแปลงเป็นรถแห่คันนี้
ทะเบียนศรีสะเกดทับเธอครับ นอกจากนี้ยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเก้าคน
เป็นผู้ชายสี่คนเป็นผู้หญิงห้าคน
ชาวบ้านที่มาร่วมงานกู้ภัยช่วยกันสิครับ
ช่วยกันเอาร่างของคนเจ็บนะครับเอาตัวคนเจ็บออกมาจากใต้ท้องรถบรรทุก
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองหินอย่างเร่งด่วนฮะ
สำหรับเหตุการณ์นี้เป็นงานบุญแห่กระถิ่นของชาวบ้านซำทองนะครับ
จะไปวัดไหนอะไปวัดสิริเทพสามัคคีครับ
ก็วัดในหมู่บ้านนั่นแหละชาวบ้านประมาณร้อยคน มาร่วมขบวนแห่
จุดเกิดเหตุในขบวนแห่มาถึงกลางหมู่บ้านครับอีกไม่ไกลอยู่แล้ว
อีกไม่ไกลก็จะถึงวัดแล้ว นายสลันยูศรีสวายอายุสามสิบเอ็ดปี
คนขับรถแห่ครับเขาให้การแบบนี้คุณผู้ชมฟังนะ
ผมเพิ่งจะขับรถแห่เป็นครั้งแรกครับ แล้วรถเนี่ยมันเป็นแบบเบรกลม เอ้า อ่า
ผมขับมาช้าคุณนักข่าวเข้าใจไหมเข้าใจ
เข้าใจเลยว่าไอ้รถแห่เนี่ยมันต้องขับแบบเดี๋ยวไปเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวไป
เพราะมันค่อยเคลื่อนค่อยเคลื่อนค่อยเคลื่อน ครับ
ทำไมถึงขั้นลมหมดใช้เบรกอะไรเยอะแยะมันเป็นทางลาดฮะ
นึกออกไหมพอทางลาดปั๊บพอจะหยุดก็เหยียบเบรกไว้ อ่า
ไปอ่าเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนพอเขา
เจ้าภาพจะให้หยุดหรือว่าความสนุกอยู่ตรงไหนหยุดอีกแล้ว
ใช้เบรกเยอะไง อ๋อ นี่แหละครับแล้วรถมันเบรกไม่อยู่
ไหลไปชนชาวบ้านฮะ เจ้าหน้าที่สอบปากคำ
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
เอาให้เป็นให้เป็นอุทาหรณ์นะให้เป็นข้อควรระวัง
หรือว่าใครที่เคยขับรถแห่แล้วจำเป็นจะต้องขับลงเนิน

ถ้าไม่เหยียบเบรกไม่ผ่อนเบรก

ระยะได้ นะครับลองแชร์ความคิดเห็นมาหน่อยฮะ นั่นน่ะสิ ครับ ค่ะ